สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรา
สภาพอากาศวันนี้ฝนตกทั่วไทยค่ะ
แต่ว่าวันพรุ่งนี้และวันเมื่อรืนนี้ฝนจะลดลงฟ้าจะเปิด

พรุ่งนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรตรวจสอบพร้อมกัน
เริ่มที่ภาคอีสานและภาคเหนือกันก่อนเลยนะคะ
ภาคเหนือและภาคอีสานปริมาณฝนลดลงพรุ่งนี้
เหลือประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
พอฝนลดอากาศกลับมาร้อนค่ะ

เป็นฝนฟ้าขนองด้วยช่วงสุดสัปดาห์
ภาคกลางภาคตะวันออกฟ้าเปิด
เพราะว่าฝนลดเหมือนกันตอนกลางวันร้อนเกือบสี่สิบองศาค่ะ
ฝนจะตกหนักเลยช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำ
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งตกประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
คลื่นก็สูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรเท่านั้นเอง
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลพรุ่งนี้ฝนลดกลางวันร้อนค่ะ
เตรียมรับมือฝนตกหนักอีกรอบช่วงต้นสัปดาห์หน้าค่ะ
ฝนตกลงมาในวันนี้รักษาสุขภาพให้ดี

โปรดติดตามตอนต่อไป